บ้านคุณแม่บานเย็นรากแก่นค่ะกับพี่แคนดี้เนี่ย
เขาทำพิธีบวงสวงองค์พญานาคที่ตั้งบูชาไว้ที่บ้าน
แล้วคุณผู้ชมจ๋าสังเกตภาพนะช่วยกันดูหน่อย
มาซูมใกล้ๆเลยนะคะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น

คุณผู้ชมค่ะนั่นเลยพี่แจ๊กกะลีนถูกประเด็นเลย
ดูนิดนึงซูมนิดนึงสังเกตกันหน่อยละกัน
ท่าไร่รำของพี่แคนดี้มันเปลี่ยนไปมันแปลกไป
คุณแม่บานเย็นรากแก่นเนี่ยก็ลำธรรมดาแต่พี่แคนดี้อะ
โทษนะคุณผู้ชมเหมือนลงไปเลื้อยลงไปคลานอยู่กับพื้นอะเออนะคะ
แล้วก็มีจังหวะจังหวะหนึ่งที่แม่บานเย็นเนี่ยคอยหันมาดูลูกสาวอยู่เสมอนะคะ
ระหว่างที่รำบวงสวงพี่แคนดี้ก็หลับตาอยู่ตลอดเวลาเลย
คล้ายกับคนแบบมันไม่รู้สึกตัวพี่แจ๊คนะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษพี่แคนดี้

พี่แคนดี้ส่งคลิปนี้ให้กับทีมข่าวนะ
บอกกับเราว่าโอ้โหพี่เนี่ยไม่กล้าเอาคลิปนี้ลงโซเชียลเลย

กลัวคนเขาจะหาว่ามองไม่ดี
ก็เลยส่งมาให้ที่เรานี่แหละที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยที่เดียว
กลัวว่าจะพาว่าคนอื่นว่าเออดราม่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
บอกว่าจริงแล้วแกไม่รู้สึกรู้ตัวเลยเหรอ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนรำเนี่ยถามว่าพี่พี่แคนดี้

แคนดี้บอกว่าฉันก็รู้สึกตัวนะ
แต่ว่าฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
ท่าทางไร่รำเนี่ยมันก็ไหลไปเอง
มันก็ทำไปเองตามสัญชาติยานเขาบอกว่าอย่างนั้น
ในคลิปเห็นว่าแม่บานเย็นคอยหันมามองนะ
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเป็นห่วงเออนะคะ
ส่วนตัวไม่ได้คิดว่าตัวเองโดนอะไรเข้าสิงหรอก
แต่ถ้าถามในมุมของความเชื่อนะ
คือด้วยความที่เป็นคนเชื่อแล้วก็ศรัทธาในองค์พญานาคมาก

ที่คอยปกปักรักษาตัวเองอยู่

ที่เราแบบว่าเราก็ชอบการรำอยู่แล้ว แล้วพอดนตรีจังหวะมาปุ๊บเราก็แค่หลับตาแล้วก็เหมือนกับทุกอย่างมันก็คือรำรำไปเองเลยกลัวตัวเองเหมือนกัน มันก็เป็นความรู้สึกที่ อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดนะคะแต่เห็นแล้วเราก็รู้
สึกว่า คงไม่อยากให้เกิดกับตัวเองอย่างนี้บ่อยๆ เราเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของปู่พญานาคอยู่แล้วนะคะเป็นลูกหลานพญานาคเราก็เชื่อว่านี่คือนี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรานะคะช่วยกันแบบเหมือนผลักดันออกมาให้เรา
รำถวายปู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนะ ค่ะ เรื่องความศรัทธาองค์พ่อ ปู่พญานาค
จะบอกว่าครอบครัวนี้เขาไม่ได้มาเพิ่งรำปีนี้นะ

ปกติเนี่ยเขาจะจัดพิธีไหว้ครูในวันพระใหญ่ค่ะ
แต่ปีนี้ไงติดโควิดแกก็เลยจัดภายในบ้านกันเองนี่แหละคุณผู้ชม
แล้วก็เออนะคะคุณแม่ของพี่แคนดี้เนี่ยพี่คุณบรรเย็นเนี่ย
มาชวนรำถวายองค์พ่อปู่พญานาคนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ตามภาพก็คือรำแบบบวงสวงอันนี้คือครั้งแรกที่บ้านนะ
แคนดี้บอกเลยว่าเชื่อเรื่องพญานาคมาก
เป็นนักร้องสายมูอะเลยก็ว่าได้ค่ะ

พี่แคนดี้เคยรำแบบเนี้ยที่แบบไม่เหมือนแบบมันไม่เหมือนแบบรู้สึกตัวอย่างเงี้ย เออนะคะ อ๋อ
ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกคือเกิดมาหลายครั้งแล้ว

เขาบอกว่าพี่ก็ไม่ใช่คนแบบขนาดนั้น
ไม่ใช่นะคะเรียกว่ามีครูมากกว่าแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะที่พี่แคนดี้บอกก็คือว่า
มีความเชื่อได้มีความศรัทธาได้
แต่ต้องคิดดีทำดีด้วยนะคะนะ
เพราะว่าอันนี้สิ่งถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจ

ใช่ค่ะก็ความเชื่อใครความเชื่อมัน